คุณผู้ชมตื่นเช้าแบบนี้ก็คงจะหิวกันแล้ว
คุณหิวไหม พาไปกินพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่เชียงใหม่กันหน่อยเป็นก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองหนึ่งเดียวในจังหวัด หิว
เขาบอกว่าขายเจ็ดสิบปีแล้ว
โอ้โหเนี่ยดู ดิ โอ้โห มัน น่าทานมากแล้วมันมีกลิ่นของใบตองนะ โอ้ ยน่ากินจัง เลย
ค่ะ เออดูสิเครื่องเขาครบทีเดียวนะครับ
เส้นเขาดูเหนียวนุ่ม เออนี่อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองร้านนี้คือก๋วยเตี๋ยวห่อใบตอง
ยายทองเจ้าเก่านะฮะร้านอยู่ใกล้กับวัดศรีดอนมูลอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
เป็นร้านเล็กนะอยู่ในหมู่บ้านแต่ว่ามันฮือฮามากเลย
เขาเป็นการบอกกันปากต่อปากไปเพราะว่าเขาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวมาแบบลักษณะของการที่ห่อใบตอง
โดยเฉพาะคนที่มากราบครูบาน้อยเตดปัญโยเป็นเกจิพระชื่อดังเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูล
ก็จะแวะมาลิ้มลองกันเพราะว่าอยู่ห่างจากวัดเพียงยี่สิบเมตรนะฮะ
ไหว้พระเสร็จปุ๊บก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวของใบตองนี่มีน้ำซุปแบบซี่โครงหมูแบบร้อนๆอย่างเงี้ยนะฮะ
นางนชาอินจันทร์บอกว่าก็สืบทอด ขายก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองมารุ่นที่สามแล้วนะฮะ
ตั้งแต่ยายยายส่งต่อให้แม่แม่ส่งต่อให้กับเธอรวมตั้งแต่ยายถึงเธอเนี่ยเจ็ดสิบปีแล้ว
เอกลักษณ์ของร้านจะเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวแห้งใส่ห่อใบตองไม่ว่าจะกินที่ร้านหรือว่าสั่งกลับบ้านก็จะห่อใบตองแบบนี้นะครับ
รับรองความอร่อยแล้วก็มีกลิ่นหอมของใบตองด้วยนะครับ
แม่ค้ายังบอกอีกว่าเครื่องปรุงทั้งหมดนั้นไม่ว่าจะเป็นกระเทียมเจียวพริกผงพริกแดงถั่วบด ต่างๆทุกอย่างทำเองหมดเลย
หมูก็เลือกเองอย่างดี ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าพอกินที่ร้านปุ๊บจะได้กินของดีแล้วมีคุณภาพอร่อยด้วย
แม้จะอยู่ในหมู่บ้านวันหนึ่งเนี่ยเขาขายได้วันหนึ่งมากกว่าหนึ่งร้อยห่อนะครับ
แล้วขายไม่แพง สามสิบห้า บาทเองนะมีร้านเดียวไม่มีสาขาอื่นใครอยากกินไปที่อำเภอสารพีไปเลยนะครับ

ใครเคยทานต้องมีคนเคยทานแน่เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าเดียวแปลว่าต้องดังแล้ว

ใช่ไหมใครเคยทานส่งมาบอกหน่อยสิเมนูไหนอร่อยคุณผู้ชม

มันดูบีบมะนงมะนาวนะเติมพริกเติมอะไรนิดหน่อย

เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวท้องจะร้องจนเกินไปอยากจะ